ไหวจ้าพี่อีทโปงลางสะออนนะคะถึงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะ
กันค่ะพี่อีทเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
ว่าแม้โควิดจะทำให้ได้รับผลกระทบนะ
กับงานในวงการบันเทิงค่ะแต่พอเริ่มหันมาจับคอนเทนต์ค่ะ
ทำรายการยูทูปเนี่ยชื่อว่าสแตกแดกตับ
ความหมายเลยประมาณว่าอ้าวกินเข้าไปกินเข้าไปเยอะเลย
ขายคอนเทนต์บ้านสไตล์ลูกอีสานเลย
พูดคุยกับเพื่อนพี่น้องในวงการแบบง่ายเลยค่ะก็เป็นกันเองนั่นแหละ
ผลปรากฏผลตอบรับจากผู้ชมดีมาก
ติดอันดับหนึ่งอันดับสองยูทูปตลอด
ดูบางคลิปสี่ล้านหกบางคลิปคนดูห้าล้านโอ้โหขนลุกเหมือนกันนะแม่นะ
นะคะบอกเลยว่าชาแนลของพี่อีทเนี่ยนะคนกดไลค์คนติดตามเนี่ย
ทะลุหนึ่งล้านห้าแสนคนเข้าไปแล้ว เห็นได้รางวัลเลย
ยอดมากเลยอะ ทำเองนะแป๊บเดียวเอง นะ แป๊บเดียวปีเดียวเองมั้ง
แล้วยอดวิวแต่ละคลิปที่ทำค่ะก็พุ่งทะยานทะลุล้านทั้งนั้นเลย
จนรายได้จากช่องยูทูปนะกลายเป็นรายได้หลักไปแล้ว
สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะบอกเลยนะรายได้เลขเจ็ดหลักเลยนะ
หลักนี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ เออดูดินะคะ การเริ่มต้น
แล้วก็ปังขนาดนี้แต่พี่อีทบอกตัวเองนะคะ
ยังถ่อมตัวบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหน้าใหม่สายยูทูปเบอร์อยู่ดี
แล้วก็อยากฝากกำลังใจให้เหล่านักสร้างคอนเทนต์หน้าใหม่ด้วยนะคะ
ว่าอย่ากลัวเลยขอให้ลองลงมือทำเลย
แรกเนี่ยมันก็อาจจะยังแบบได้ยอดวิวน้อย
แต่ถ้ามุ่งมั่นตั้งใจขยันทำคอนเทนต์
วันหนึ่งค่ะจะประสบความสำเร็จแน่นอนไปฟัง
นี้ผมมีความสุขกับการที่ผมได้เชิญพี่ๆน้องๆที่ผมชื่นชอบ พี่น้องศิลปินที่เราชอบอยู่เนี่ยมาพูดรายการแล้วก็ให้เขาได้
ชิมอาหารอีสาน ให้เขาได้สัมผัสกลิ่นไอแบบอีสาน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจเอาไว้แล้วก็ชอบมากผู้ชมก็เลยรู้สึกว่าจะได้เห็นจริตกิริยาอาการของของของศิลปินดาราที่เขาเวลาไม่อยู่หน้ากล้องแบบธรรมชาติ
ติเป็นยังไง อันนี้คือเสน่ห์ของ YouTube ครับเจ็ดหลักได้เจ็ดหลัก ได้ แต่พี่ก็ถือว่าพี่ยังยังมือใหม่อยู่นะ พี่ยังไม่ใช่มืออาชีพแฟนๆนะครับอืม ค่ะ

พิมพ์ชื่อรายการว่าสแต็กแดกตับนะครับ
ยังคงความสุขสนาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมนะครับ
อยากให้ทุกคนได้ติดตามด้วยนะครับ เออเมนูหนึ่งที่เป็นประเด็นมาก ๆ เลย ซอยจุไงเนื้อดิบๆอะ กับตับวัวอย่างเงี้ยแล้วก็กินดิบๆ ค่ะ ค่ะ
ก็มีเมนูแปลกสำหรับที่หลาย

เมนูของคนภาคอีสานน่าทานทุกเมนูนะคะ จริงน้ำลายไหลแล้วตอนนี้ค่ะ
ชื่อรายการอะไรนะพี่แจ๊ค ขอภาษาขอภาษา original หน่อย สแต็กแดกตับนะคะ ภาษาอีสานบอกค่ะเชิญชวนเบิ
ได้เด้อค่ะ สแต็กแดกตับนะคะแต่ว่ากินแบบยัดเข้าไปเลยกินแบบอร่อย คนอีสานนะคะมันต้องกินแบบอูหมูมามแบบเนี้ย กินเยอะๆ ใช่ ใน feeling. น่าติดตาม

คุณผู้ชมไปหาดูกันได้นะคุณผู้ชม